ควาย กระบือ ทำไมต้องหันมาทางนี้ ทำไมต้องหันมาทางนี้ด้วย เอาเพราะว่าอะไร

ควายนี่ก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเหมือนกันใช่ไหมคะ

โดยเฉพาะที่จังหวัดสะแก้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแล้วก็อนุรักษ์ควาย
ที่นี่เลยค่ะโรงเรียนกาสอนกษีวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วนะคะ
เป็นโรงเรียนสำหรับฝึกกระบือและผู้ใช้งานกระบือค่ะ
จัดงานสู่ขวัญควายขึ้นเพื่อเป็นการเตือนสติเตือนจิตเตือนใจ
ให้คนกระตันยูกระตะเวทีรำลึกบุญคุณของสัตว
ที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลคนนะคะ
เมื่อคนระลึกถึงบุญคุณของควายแล้วเนี่ย
ก็ต้องหาวิธีตอบแทนรวมถึงอโหสิกรรมด้วย

ลักษณะการทำพิธีกรรมต่างก็เหมือนการทำสู่ขวัญคนเลยทีเดียว
ท่านพรพฤษเพ็ญพาสบอกว่าทางจังหวัดก็ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ
จัดอย่างต่อเนื่องเป็นการสืบสารประเพณีสู่ขวัญควายตามแบบวิถีไทย
แล้วนอกจากจะมีพิธีสู่ขวัญควายแล้วเนี่ย
ก็ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนมาออกร้านทำกิจกรรมต่างด้วยนะคะ
มีทั้งเรื่องราวของข้อมูล
ความรู้ที่จะนำมาใช้ในการทำกษีกรรมหรือว่าในการทำไร่ทำนาด้วย
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือการประกวดธิดากาสอน

กาสอนก็คือกระบือก็คือควายนี่แหละ
แต่ว่าธิดากาสอนก็สวยงามแบบนี้ นะคะ สวย
เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในงานนะคะ
คุณสมบัติของธิดากาศรก็ต้องมีหัวใจ
มีจิตใจอ่อนโยนรักควายด้วยนะคะคุณ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาไม่ค่อยได้ยินนะคะ
แต่ว่าก็นำเสนอเอาไว้ให้ได้ทราบกันให้ได้รู้กัน

โรงเรียนกาสอนกะสิวิทย์เป็นโรงเรียนที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระกุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งขึ้น
เป็นเหมือนโรงเรียนฝึกควายนี่แหละ รวมไปถึงฝึกคนที่จะไปเลี้ยงควายด้วย เพราะ ฉะนั้นใครอยากจะไปเรียนรู้ยิ่งเด็กยุคใหม่ไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย ก็ไปสามารถไปเรียนรู้ที่นี่ได้ด้วย อืม อืมอ๋อ ครับอ่า นี่แหละครับเป็นเรื่อง
ราวของกระบือหรือว่าควายนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ นะจริงเป็นเรื่องราวที่ดูแล้วยิ้มยิ้มเหมือนกันนะ
ธิดาควายเขาก็จะต้องมี จิตใจรักสัตว์เออ โอ้โหทำไมอะ ธิดากาสรเห็นแล้วบางทีอยากเป็นกระบือเลย